ความสัมพันธ์ระหว่างคุณพิธากับคุณทักษิณเอาแบบอย่างสั้นให้เห็นภาพให้เข้าใจ

ก็อันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นประชาชนในช่วงที่มีรัฐบาลทักษิณอยู่
ก็คิดว่าสิ่งที่นายกทักษิณทำมาเนี่ยมีคุณอุปการณ์กับประเทศไทยพอสมควร
แต่ก็พอมันผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแต่ปีนี้ปี หกสิบหก เนี่ยก็เข้าใจว่าบริบทมันแตกต่างกันเยอะพอสมควร
แต่ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นผมผมจะถึงขนาดกระจายอำนาจ
ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าด้วยประชาชนและยึดโยงขึ้นมาจริง
ก็จะเห็นว่าโอเคเราเห็นด้วยว่ามีคุณอุปการณ์กับประชาชน
แต่อาจจะไม่ตอบโจทย์กับความท้าทายของประเทศณปัจจุบันนี้

บริบทที่สองก็คือมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคุณทักษิณ
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจผมนะตอนนั้น

เวลามีประชุมอะไรผมก็จะนั่งอยู่ข้างหลังห้องเป็นคนคอยจดประชุมบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ
เขาก็คงไม่ได้สังเกตว่าผมเป็นใครอยู่ที่ไหน
ก็คงจะเห็นว่าเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เดินไปเดินมาในในช่วงนั้นนะ
แล้วก็เป็นคนที่บอกว่าโอเคเรื่องการบริหารธุรกิจก็แบบนึง
แต่บริหารรัฐก็อีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเรียนแบบบริหารรัฐก็น่าสนใจ
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ปอบตอนพ่อเสียบนเครื่องบิน
ที่ถามขึ้นมาเพราะว่าจริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเปิดเผย
แต่ว่าแค่อยากจะฟังว่าวิธีการอธิบายของคุณพิธาที่มีต่อคุณทักษิณคือแบบไหนนะคะ
ทีนี้ถามในแง่ของคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองแล้ว
ซึ่งไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะมองว่าคุณทักษิณเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับการเมืองไทยอย่างไร
เรียนต้องการแค่คำตอบของคุณตอนนี้ว่าคุณคิดว่าคุณทักษิณกลับมาเมืองไทย
เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นหรือสถานการณ์ในประเทศไทยในการเมืองไทยที่น่าจะเกิดขึ้นมันน่าจะเป็นไปแบบไหนคะ
ผมคิดว่าการที่คุณทักษิณจะกลับมาเมืองไทยเป็นสิทธิของพลเมืองคนหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่รวมแค่คุณทักษิณคนเดียว แต่รวมถึงประชาชนทุกคนในการที่จะเข้าต่อสู้ เรื่องเกี่ยวกับคดีความและกฎหมายอย่างมีนิติรัฐนิติธรรมและก็ความเป็นกลาง
ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเท่าที่ผมตามคดีมาเนี่ยมันก็มีเอาคู่ต่อสู้มาเป็นคู่ขัดแย้งมาเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการนั้น
อันนี้ผมก็คิดว่าไม่ยุติธรรมกับคุณทักษิณ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณที่จะกลับมาได้ แล้วก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณเช่นเดียวกัน ที่จะเข้าสู่กระบวนกระบวนทางกฎหมายอย่างเป็นกลาง มีนิติรัฐนิติธรรม
ซึ่งถ้าสิ่งที่ผมพูดเป็นสมมติฐานนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือเกิดปัญหาทางการเมืองแต่อย่างใด
แต่ถ้าเกิดคุณเอาคนที่ไม่เป็นกลางไม่ว่าจะเป็นกลางไปทางนี้หรือไปทางนี้มาเป็นคนเอาเขาเข้าสู่กระบวนการแบบอย่างที่เคยทำมาก่อนแน่นอนมันเมื่อมันมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นมันก็ต้องมีคนที่บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้มันก็จะเกิดเป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยการที่จะบริหารให้ประเทศไทยก้าวผ่านความขัดแย้งทางการเมืองได้เนี่ยมันคือเรื่องของระบบอะ มันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง มันควรที่จะเป็นระบบที่มันเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่ การที่จะมีคดีความก็คือตามบรรทัดฐานเดิมนะครับ คนที่จะเป็นคนที่ตัดสินก็คือไม่ใช่เป็นศัตรู ถ้าเป็นอย่างนั้นอะผมก็คิดว่ามันก็มันก็คือมีความยุติธรรมมีความแฟร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นจุดหนึ่งของการ ปรองดองการสมานฉันท์บางทีประเทศไทยไปเริ่มที่สมานฉันท์ก่อน
ความยุติธรรมยังไม่เกิด ยังไม่มีวัฒนธรรมรับผิดรับชอบเกิดขึ้นยังไม่มีการเสาะหาข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นได้อะไรมันยุติธรรมสำหรับคนทำแต่สำหรับคนที่โดนกระทำไม่เคยรู้สึกว่ามันยุติธรรมเพราะฉะนั้นความยุติธรรมมันต้องขึ้นก่อนแล้วประเทศไทยก็จะได้ก้าวข้ามไอ้ความขัดแย้งตลอดสิบเจ็ดปีนี้สักทีเราจะได้มีเวลาไปเผชิญ